คือมันเกิดเหตุผู้ชายคนนึงถูกเรียกออกจากบ้าน
แล้วปรากฏว่าถูกยิงสาหัสอยู่ในรถ
แต่ไอ้ที่พบพิรุษคือเพื่อนที่นั่งรถมาด้วยกัน
รีบเปิดประตูแล้วก็กระโดดลงจากรถ

ก็เลยเอ๊ะทำไมเพื่อนมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการก่อเหตุครั้งนี้หรือเปล่า
เพราะว่าถูกยิงเนี่ยโอ้โหรอดไปหนึ่งคนรอดไปได้ยังไงนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวานค่ะ
อยู่ที่หน้าวัดจันเรืองที่ตำบลบางสมบูรณ์

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูรถกระบะคันนี้สิ
พุ่งตกลงไปในน้ำแล้วก็รอบรถเนี่ยไปดู
ปรากฏว่ามีรอยกระสุนโดนยิงเข้าที่กระจกหลังฝั่งคนขับ
ทะลุเจาะหน้าผากคนขับอะค่ะ
คนขับไม่ตายนะคะคนขับหมดสติ
กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งคนขับคนนี้ก็คือนายอลงกรอ่อนนาคอายุสามสิบเจ็ดปี
หรือตายบางปรังค่ะ
ซึ่งคนที่เขาอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
เป็นเจ้าของร้านขายของชำเขาก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเห็นนะว่ารถกระบะขับผ่านหน้าร้านไป
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยขับปาดผ่านไปด้วยความเร็ว
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาสามนัด
ตอนแรกเจ้าของร้านขายของชำเขาก็ไม่เห็นหรอกว่าใครเป็นคนยิง
ยังเข้าใจอยู่เลยว่าเป็นระเบิดลูกบอลเพื่อไล่นกเลยไม่ได้เอกใจอะไร
แต่ทีนี้มารู้ทีหลังว่าไอ้เสียงปั้งนั่นน่ะมันคือกระสุนปืน
ก็ตกใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นกลางวันเลย
ทีนี้ไม่รู้หรอกว่าเสียงนั้นมันดังมาจากไหนแล้วใครเป็นคนยิง
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขาก็เข้าไปตรวจสอบ
บริเวณสะพานข้ามคลองที่อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณสักสามร้อยเมตร
ได้ไปเจอปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดเนี่ยสามปลอกก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้มีเพื่อนรุ่นน้องที่ตามมาดูเหตุการณ์เนี่ยนะคะคือนางสาวพลอย
เธอก็ตกใจค่ะเล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่าตัวนางสาวพลอยเนี่ย
ขับรถตามหลังกระบะของในต่ายบางปรางมาแล้วก็เห็นรถว่า
อ๊ะทำไมรถกระบะของนายตายเนี่ยมันขับแบบสายไปสายมา
จู่ก็ตกลงไปในคลองทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ฟลุ๊กที่นั่งรถมาด้วยกันเนี่ยนั่งรถมาด้วยกันกับตายเนี่ยนะ
ก็กระโดดลงจากรถแล้วก็วิ่งขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามมา
คือหนีไปเหมือนมีพิรุธนะคะแล้วก่อนจะหลบหนีไปเนี่ยนะ
คือตัวในฟลุ๊กเนี่ยตะโกนบอกว่าตายไม่รอดแน่
ทีนี้มันก็เลยสงสัยเอ๊ะก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
เคยมีตำรวจเข้าไปตามหาปืนที่บอกว่ามาตามหาปืน
เนื่องจากว่ามีคนแจ้งความเอาไว้ว่าปืนหาย
ทีเนี้ยตัวนางสาวพลอยที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องเนี่ย
ที่ทำให้ในตายถูกยิงหรือเปล่านะคะ

ก็เอารถคันที่ประสบเหตุเนี่ยขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ตรวจสอบในรถหาวัตถุพยานหลักฐานต่างๆนะคะ
ไปเจอรอยกระสุนสองจุด ซึ่งจุดแรกเนี่ยอยู่ที่ฝากระบะท้ายด้านขวา
ส่วนจุดที่สองเนี่ยอยู่ที่บริเวณกระจกหลังด้านคนขับก็คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่กระสุนเนี่ย
เข้าไปที่ศีรษะของในตายแล้วก็ในรถเนี่ยพบอาวุธปืนพกสั้นสองกระบอก
หนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะคือขึ้นลำแล้วตกอยู่ที่ฝั่งด้านข้างของคนขับ
แล้วก็เจอปลอกกระสุนสองปลอกเนี่ยตกอยู่ทีเนี้ยก็เลยยังไม่ทราบว่าเป็นปืนมาจากกระบอกว่าว่าเป็น
ว่ามาจากปืนกระบอกไหนนะคะเจ้ากระสุนสองปลอกเนี่ยค่ะ
ทีนี้ลุงของในตายผู้บาดเจ็บเนี่ยก็เปิดเผยนะบอกว่าก่อนเกิดเหตุไม่ถึงชั่วโมงอะ
มีคนเข้าไปเรียกในตายให้ออกมาจากบ้านแล้วก็บอกว่าจะออกไปหาเพื่อน
ก็ไม่รู้หรอกว่าในตายเนี่ยออกไปหาใครทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปเร่งติดตามตัวเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันกับในตาย
ชื่อว่าในฟลุ๊กค่ะว่ามีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุครั้งนี้หรือเปล่า
เพราะว่าคนที่ไปเรียกในตายให้ออกจากบ้านเนี่ยคือในฟลุ๊ก
หลังจากนั้นเนี่ยรถของในตายถูกไล่ยิงแล้วในฟลุ๊กเองก็มีพิรุษเพราะว่าหลังเกิดเหตุ
นี่ก็รีบเปิดประตูหนีลงจากรถกระบะแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
อาการของในตายตอนนี้เนี่ยนะคะก็ถูกส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่ปราจีนบุรี
เบื้องต้นเนี่ยยังสาหัสอยู่ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ